พศสองพันสิบเจ็ดปีนี้ว่ะ ใช่
ถ้ากระชากกันนิ้วผมมาดิ มันต้องเอาผมนี้ออกก็ดูแค่นี้เนี่ยผมบุกแค่นี้เนี่ย เฮ้ยจริงป่ะ โถ่ พี่โต้งไงก็โถ่แล้วที่ว่าจะออกไปนู่นแล้ว ยก ไม่จริง ผมก็รู้อยู่แล้วพี่โต้ง
ยกกันแทบเป็นแทบตาย ไป

เล่นอยู่ เย็บดีกว่าแมคโคร

โทรศัพท์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมานี่เลย
เสียงเบาๆหน่อยครับ
ต่อเส้นทางวันที่สอง
ว่าไฟจะพุ่งเลย ว่าไงใครไป สี่
เห็นหัวตัวเดียวสีขาว เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วครับ
ยกพลิก
ได้ได้ได้
เผาให้ดู

เจ้า
สวัสดีครับ

เห็นห่างไม่ไหวเมื่อกี้เนี่ย แล้วไหนแล้วไหนแล้วเหรอ ตัวมีตัว

เค แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งวาง วางอะเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีน้ำตาลสีน้ำตาล โน่นโน่นโน่นโน่นโน่น โอเคสีอะไร เอาได้จับก่อนได้จับก่อนได้เอาเลย ไอ้ไอ้ไอ้อย่าไปเหยียบนะนี่ลูกไอ้อย่าไปเท้านะลูกอย่าไปเท้า อยู่ในรูอยู่ในรู ผมหลบ
ตั้งชื่อหินเลย ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว อ่าได้ยังเอา ลองทับมานะ หมดแล้ว เราจับไม่ได้ ไม่ยอมออกไม่ยอมออก เดี๋ยวนะ มา จับออก
ดับ